คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนเนี่ยเห็นมาจนชินตาแล้ว
ไปทำไม่ดีใส่เขาไปพูดจาใส่เขาล่าสุดการตัดต่อคลิปเนี่ยนะ
ทำให้เสียหายมากเลยคุณสิริต้าเจนเซ่นจะไม่ยอมจริง
คุณผู้ชมค่ะล่าสุดนี่ก็ถึงเรื่องไปถึงศาลแล้วนะคะ
ก็ไปพร้อมกับคุณสามีคุณกรนรงเดชค่ะแล้วก็ทนายนิด้านี่แหละ
ได้เข้าไปไต่สวนมูลฟ้องที่ศาลอาญารัชดาค่ะโดยเนื้อหาสื่อ
ที่ถูกเผยแพร่ไปนั้นนะคะคือเป็นการนำภาพของคุณริต้าเนี่ย
ไปใช้แล้วก็ยังแอบอ้างชื่อของเธอนะ
ทำให้เกิดความเสื่อมเสียทำให้คนเข้าใจผิดค่ะ
เมื่อวานนี้ที่ริต้าเข้าไปไต่สวนมูลฟ้องนัดแรก
ที่สารอาญาก็ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงค่ะ
จากนั้นออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
บอกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างทำให้เธอเสียชื่อเสียงมากเลย
เหมือนคนทำจงใจอยากจะทำร้ายเธอค่ะ
เธอเนี่ยก็เลยขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแล้วกัน
โดยจะฟ้องร้องเอาผิดทุกข้อกฎหมายเลย
ทั้งเรื่องหมินประมาททำผิดพรบคอมพิวเตอร์

ซึ่งเธอขอเรียกค่าเสียหายหนึ่งล้านบาท

ทำงานมาตลอด ยี่สิบหก ปีอยู่ในวงการนี้
รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าเกลียด
เสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วก็อับอายมาก
แล้วมันทำให้คนรู้สึกเข้าใจลิต้าผิดด้วย
เราต้องปกป้องทั้งศักดิ์ศรีของเรา

ต้าอยากจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดกับคนคนนี้
กับคนที่ทำแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนแชร์นะคะ

ผมก็สนับสนุนเต็มที่ว่าให้ให้ดำเนินคดีจนถึงที่สุดกับไม่ว่าจะเป็นคนตัดต่อหรือคนที่
โอ้นะคะ

เราไม่ได้ทำมันเป็นสิทธิ์ของเราคุณผู้ชมค่ะ

น้องกวินค่ะตอนนี้ก็เจ็ดเดือนแล้ว

ที่สำคัญชอบเล่นอยากจะปีนอยากจะป่ายเหลือเกินนะคะเออนะ

สามีกับลูกบอกเลยดูแลดีสุดค่ะ

เขาจะชอบโหนโหนแล้วก็ทิ้งตัวอย่างนี้ค่ะ
พอเขาทำปุ๊บแล้วเขาก็จะแบบยิ้ม
ด้วยความเป็นเด็กผู้ชายค่ะแรงเยอะมากค่ะ

ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยค่ะ

แล้วก็สควอตไปครับได้ผลได้ผลครับ
ชื่นชมเขาแล้วก็คือแบบว่าทั้งดูแลตัวเองทั้งดูแลลูกด้วย

น่ารักมากเลยคุณผู้ชมค่ะระหว่างที่เราดูสัมภาษณ์กันนะ
เราจะพูดตลอดเลยว่าทำไมคุณสิริต้าสวยขนาดนี้
เหมาะมากละมุนมากกับคุณกรคุณผู้ชมค่ะ จริงสวยจริง
คือชีวิตคนมันมีความสุขนะทุกอย่างมันลงตัวไปหมด
ก็ขอให้ผ่านเรื่องที่มันกวนใจไปได้แล้วกันนะคะคุณลิต้านะ